ก็คำถามสามคำถามที่ถามมา ผมเล่าให้ฟังดีกว่าแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องถามกัน
ผมไปอยู่โน่นก็ ไปตั้งวันที่หนึ่งกลับมาวันที่สามใช่
คือผมไปโน่นผมก็ห่วงที่นี่ เพราะยิ่งการเปิดประเทศใช่ไหม

ทางโทรศัพท์ทางไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ทุกส่วนเขารายงานว่าทุกอย่างเป็นยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี

แล้วก็ทราบว่าสถิติการบินเข้านักท่องเที่ยวก็จำนวนมากกว่าเดิม
ในเรื่องการท่องเที่ยวนะผมไปที่ต่างประเทศนะ
ผมก็เล่าให้บรรดาผู้นำฟังเท่าที่มีโอกาสได้ได้พบกันนะ
ก็คุยกันแล้วก็บอกว่าประเทศไทยพร้อมเปิดประเทศแล้วนะ
อะไรต่างเปิดวันนี้นะครับอะไรต่างเขาก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
แล้วเขาก็ชื่นชมนะเขาก็รู้จักประเทศไทยถ้าเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วล่ะนะ
เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเขาอยู่แล้ว บอกยินดีที่เปิดประเทศนะ
ผมก็บอกว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอมือแล้วกัน
ระยะต่อไปนะครับก็สามารถที่จะ

วันนี้ก็ทราบว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณประชาชนขอบคุณทุกภาคส่วน
ขอบคุณภาคธุรกิจเอกชนด้วย เจ้าที่ทุกคนทำงานหนักนะ
เอ่อคราวนี้เล่ากลับไปที่ การประชุมแล้วกัน
การประชุมก็ผมก็ถือว่าผมได้นำศักดิ์ศรีของประเทศไทยไปด้วย
เราต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะไม่ว่าจะ การปฏิบัติตัวการเตรียมการอะไรต่าง
ซึ่งผมก็มีกระทรวงการต่างประเทศท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
อธิบดี ต่างๆไปกันหลายท่านนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องเรื่องงานหลายงาน
เรื่องการเตรียมการ เรื่องคำกล่าวถ้อยแถลงต่างๆ
เรื่องถ้อยแถลงก็ผมก็ทราบ แต่ผมไม่ให้ความสนใจนะ
กรณีที่มีคนมาพูดว่าเหมือนคนโน้นเหมือนคนนี้
ผู้นำเนี่ยคำว่าผู้นำเนี่ยเขาคิดเหมือนกันก็ได้ตรงกันก็ได้
แล้วผมก็ไม่ได้ไปจำได้หรอกว่าใครพูดว่าอะไร

ผมก็ถามทางกระทรวงเทศว่ามีปัญหาไหมในเรื่องของการใช้คำว่าอะไรนะ
นะซึ่งทุกประเทศเขาใช้เหมือนกันนั่นแหละนะ
อันนี้ที่ผมเน้นย้ำมาก็คือโลกเรามีอยู่ใบเดียว ถูกไหม
เราไม่มีโลกใบใหม่อีกแล้วนะที่จะ ให้ลูกหลานเราอยู่ต่อไป
ถ้าหากว่าเราทำให้โลกใบนี้เนี่ยมันเสียหาย
แล้วก็มีท่าน พระชายชาวท่านทรงมีพระดำรัสด้วยใช่ไหม
แล้วก็ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆของ บรรดาตัวแทน นะของประเทศต่างๆ
ขึ้นไปกล่าวบนเวทีที่เขาคัดเลือกไปนะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่จะได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่โลกร้อน
เพราะเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะส่วนใหญ่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็พูดถึงเหตุผลและความจำเป็น
ซึ่งในที่ประชุมทั้งหมดเนี่ยผู้นำทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศเนี่ย ยอมรับ
คราวนี้ยอมรับแล้วว่าทุกอย่างเป็นเป็นเป็นข้อเท็จจริง
เป็นสิ่งที่เราในฐานะเป็นผู้นำในเวลานี้ต้องต้องปฏิบัติให้ได้
ที่ผ่านมาอาจจะช้าเกินไป สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ในการที่ลดโลกให้ อุณหภูมิลดลงต่ำกว่าสอง สององศาเซลเซียสใช่ไหม
ไม่งั้นระดับทะเลมันจะเพิ่มขึ้นมันก็มีผลกระทบ
แล้ววันนี้โลกก็เตือนเราแล้ว ภัยพิบัติต่างๆก็เริ่มมากขึ้น
นะครับ อันนี้ก็เกิดจากการกระทำของน้ำมือมนุษย์ทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะปัญหาการจราจร การใช้น้ำมัน การใช้พลังงาน
ที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก การเกษตรก็มี
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น นายกรัฐมนตรีก็ได้นำเสนอในส่วนที่เรา เราทำได้แล้วเราทำมาแล้ว
จะเห็นในคำกล่าวของผมก็ชี้ชัดไปว่ารัฐบาลเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว
แล้วเราก็ประกาศมาตรการของเราว่าเราก็พร้อมจะร่วมมือ
ในเวลาที่ที่เหมาะสมที่เป็นไปได้
นะอันนี้ก็เป็นการทำงานของรัฐบาลที่ทำมาล่วงหน้าแล้วนะครับ
ก็เห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญ นี่คือหน้าที่ของผู้นำในเวลานี้
หรือก่อนๆหน้านี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ
เราต้องมองปัจจุบันแล้วก็มองอนาคตเราต้องทำงานทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่ทำเชิงรุกอย่างเดียวต้องทำเชิงรับไปด้วย
เราต้องการให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่
พ้นจากระดับความการพัฒนาปานกลางใช่ไหมที่เราประกาศไว้
วันนี้เรากำลังเดินหน้าตรงนี้ที่ผมใช้คำว่าพลิกโฉมประเทศไง
ทั้งเรื่องประเด็นความมั่นคง ประเด็นเศรษฐกิจ วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม
ดิจิตอล อุตสาหกรรมอื่นๆเห็นว่ารัฐบาลทำมาหมดแล้วทั้งหมดนั่นแหละ
แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนจะเข้าใจ
และมองอนาคตร่วมกันนะครับ เราถึงจะ พลิกโฉมประเทศไทยได้
เข้าใจนะคำว่าพลิกโฉมของนายกนะจ๊ะ
นี่ผมก็เลย กำชับไปแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งโลกร้อนเนี่ย
ก็จะร่วมมือคณะกรรมการภาคคณะกรรมการต่างๆในการที่จะบูรณาการกันให้ได้

และข้อสำคัญคือประชาชนต้องมีส่วนร่วมด้วยเสมอนะฮะทุกเรื่อง
เรื่องต่อไปเรื่องของ พระชาวก็เป็นโอกาสดีนะ
ที่นายกได้มีโอกาสพบกับผู้นำหลายประเทศด้วยกัน
ทุกคนก็ยังตอบรับนายกเป็นอย่างดีนะครับ ทักทายกันด้วยความบรรยากาศความเป็นมิตร
แล้วก็รักประเทศไทยนะครับ
ก็หลายหลายหลายท่านก็เคยมาแล้ว หลายท่านก็ยังไม่เคยมา

เชิญมาก็รับรับปากกับเราไว้
ในส่วนของประธานาธิบดีไบเดน

ท่านก็เข้าใจประเทศไทย

ส่วนพระชาวท่านก็ ชื่นชมใน เรียกอะไรล่ะ
กับผู้นำที่มีโอกาสเข้าไปพบ ส่วนตัวผมเองนั้นก็อยู่ในงานนั้นด้วย

ทรงมีความคุ้นเคยกับประเทศไทยอยู่แล้วไงใช่ไหม สิ่งที่เขาต่างกับผม มันน่าจะขาดไปนิดนึงก็คือเรื่อง
ท่านจะกล่าวว่าขอให้ประเทศไทยเนี่ยร่วมมือกับ การทำงานครั้งนี้
ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอริสได้กล่าวมา
แล้วก็ตามที่ได้มีสมาชิกต่างๆพูดออกมาในกิจกรรมต่างๆในวันเปิดนะ
ผมก็รับปากกับท่านนะผมจะทำให้ดีที่สุด นะครับ
แล้วก็ผมก็กราบทูลว่ากราบทูลว่า ประเทศไทยกำลังเปิดประเทศอยู่
เรื่องเหล่านี้จะถูกถามหลายประเทศก็ถามสถานการณ์โควิดกันทั้งสิ้นนั่นแหละ

ซึ่งกันและกันนะ อย่า ขัดแย้งอะไรกันมาก
ก็เลยนะมันก็มาเดินหน้าอะไรไม่ได้หรอก
เกี่ยวข้องมันก็ดีขึ้นนะธุรกิจต่างๆก็ดีขึ้น

เพราะรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย
กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการให้ดีที่สุดนะครับ
คำถามต่อไปเรื่อง ประธานวิปใช่ไหม
ซึ่งอันนี้ก็คงต้องหารือกับทาง พรรคประชารัฐ

ผมก็ทราบแล้วท่านก็เตรียมเสนอให้ผมแล้วล่ะ

ต้องเตรียมการในเรื่องของการเปิดสภา

ยังไม่ทราบเดี๋ยวคุยกับท่านท่าน ท่านประธานท่านหัวหน้าพรรคอีกทีนะ
นะ ก็เห็นได้ข่าวแล้วว่าก็มีคนเตรียมไว้แล้วนะ
ก็ท่านก็ต้องเร่งก็ต้องพิจารณาโดยเร็ว
เนาะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญคือการเปิดสภาเป็นเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ
ก็ต้องหาคนที่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะจ๊ะ
เรื่องที่สามเรื่องอะไรนะ อ๋อ ยืนยันไม่มีการ ไม่มีการให้เสนอแก้ไขมาตราหนึ่งสอง ยืนยัน
ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีผมเป็นรัฐบาลและในส่วนของการ พิจารณาในเรื่องนี้
การพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจบไปแล้วในขั้นตอนวาระหนึ่งใช่ไหม
มันมีเรื่องที่แก้สำคัญก็มีอยู่เรื่องเดียวอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะขยายความเป็นตรงอื่น
ผมคิดว่าบรรดาสมาชิก ฝ่ายรัฐบาลไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของฝ่ายใดก็ว่ากันไป
ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศเรานะ
เราอย่าทำลายสิ่งที่เป็นที่เคารพนับถือของพวกเรากันเลยของคนไทยเกือบทั้งประเทศนี่แหละก็
เกินอยู่บางจำนวนบางกลุ่มเท่านั้นก็อาจจะไม่เข้าใจ
นะวันหน้าเขาก็คงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วมั้งเนาะผมก็หวังอย่างนั้นนะนะ
วันนี้ก่อนเดินทางมาขึ้นเครื่องบิน ผมมีโอกาสไปแวะที่ museum ใช่ไหม ของท่านลอร์ดดยุคเอลลิงตันใช่ไหมตั้งสมัยสงครามวอเตอร์ลูนะ เขาโอ้เขาเก็บทุกอย่างไว้หมดเลย
นั่นคือประวัติศาสตร์ของเขาที่เพียงแต่ คนเดียวนะในเรื่องของการรวมยุโรปใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม ใช่ไหมสร้างความเข้มแข็งหลายประเทศด้วยกัน
ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็มาสนามบินเลย ก็ไปครั้งนี้ไปทำงานทั้งหมดอะนะไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นเลย
ตลอดจนกงสุลทูตต่างๆ เขาทำงานอย่างเต็มที่นะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าพูดอะไรให้มันเกิดความเสียหายนะจ๊ะ
วันนี้ ภาพลักษณ์ของเราผมคิดว่า ในเวทีโลก
จะช่วยกันสร้างเสริมกันต่อไปหรือไม่นะจ๊ะ
คุณ ผมทราบว่าหลายคนก็ให้กำลังใจผมไปจำนวนมากนะ

ใครไม่เข้าใจก็ต้องก็ต้อง

เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรให้มันเสียหายจากสิ่งที่มันดีๆแล้วอย่าทำลาย
แต่เป็นพรรคที่เสนอชื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าผมมีอะไรผมก็ควรจะต้องคุยกับหัวหน้าพรรค
ใช่ไหมล่ะ หัวหน้าพรรคก็ต้องไปทำความเข้าใจกับบรรดาลูกพรรคนะจ๊ะ
ไม่งั้นนายกก็ทำให้ถูกไม่ได้